โอ้โห วันนี้มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน

เสาร์อาทิตย์

ใจเย็นพี่อาการอย่างนี้ผมใจคอไม่ค่อยดี

คือที่ผ่านมานะหลายเสาเนี่ยหลายคนก็ติดตามเรา
แล้วก็ดูเอ๊ะพี่ฝนเนี่ยต้องปิดหน้าปิดตาตลอด

เปิดแล้วดีใจดีใจที่สุดเลย
ที่ผ่านมานี่ตัวตัวปลอมหรือเปล่าหรือตัวจริง
ตัวจริงสัตว์สัยนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะอ่านข่าวไปกับเราในรายการสมัสข่าวสวัสดิตนะครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะพี่ฝน
ถูกต้องมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกจับพ่อค้ายา
งานนี้มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะเป็นอะไรต้องติดตาม
งานงามหน้าอีกแล้วค่ะ
ครั้งนี้นะคะถึงขั้นยกพวกตะลุมบอลกันกลางถนน
งานนี้จบอย่างไรต้องติดตามค่ะ
รถพ่วงเสียหลักแม่ค้าที่อยู่ในคลิปดูสิโอ้โห
จะอยู่หรือจะไปจะยังไงกันดี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมส่งข้อความมากันเยอะมาก
วันนี้เพราะเราเปิดอากาศให้ดูหน้าค่าตาของพี่ฝน
หลายคนไลน์มาอุ้ยพี่ฝนงามคักงามคักงามแต่งามหลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะก็สิพยายามงามโดน เอ้ยงามโดน
คืออียัง พยายามที่จะสวยให้นาน

ไปมาดูเรื่องที่เราต้องจัดการจริง
เพราะมันเป็นเนื้อร้ายที่เหมือนเป็นภัยทำลายชาติ

ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการอย่างจริงจังนะครับ

ไปจับเอเย่นค้ายาบ้าได้ถึงที่เลยครับ

ไปนั่นแต่เจ้าแต่เราอยู่รู้ต้นอยู่กับเจ้า นี่จริงเลยครับ อย่าเลยต้องเลี้ยงเมย์ตั้งแต่คนเดียว
ใกล้ทะเลที่ นี่เรื่องจริงๆเลยทะเลแม่ผมน่ะหนังมีเจ กับนี่เรื่องจริงเลย ผมก็ไม่ยำเด็กแม่ผมไม่ทำเลย เออเออเอาเดี๋ยว จะมีสีแดงอมชมพู
โอ้โห เอ้า ย้อนไปดูช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดกระบี่นี่ครับ
ขับรถเข้าไปเลยนะเพื่อไปจับเอเย่นค้ายาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวจะได้เจอนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือบ้านพักในตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอด
จังหวัดตรังเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปแล้วเพราะคนร้ายกำลังจะหลบหนีครับพี่ฝน
เนี่ยฮะโอ้โหกล้องก็ตามไปด้วย สายไปสายมาอย่างนี้เลยนะอ๋อ
ไปเข้าไปในบ้านพักตรงนี้ก็ไปเจอกับนายสิริพงศ์เพชรศรีเงิน
ถูกจับเอาไว้ได้ครับอ้าวสิริพงศ์ว่าไงสิริพงศ์
นี่ครับตอนแรกสิริพงษ์ยังปากแข็งบอกว่าเออไม่ใช่ของผมทีไม่ใช่ของผมที
คนใต้ คนตายไม่ใช่ของเขาเขาว่าอย่างนั้นแล้วบอกว่าเขาไม่ได้ขายยาบ้า
แต่อย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นภายในบ้านแล้วก็พบว่ามียาบ้าเนี่ย
ใส่ขวดพลาสติกจำนวนหนึ่ง ซ่อนเอาไว้ใต้ต้นไม้ข้างบ้าน ค่ะ โอ้
ไปซ่อนเอาไว้ตรงนั้นครับ เขาบอกว่ารวมแล้วนะประมาณ สี่พัน เม็ดเลยนะพี่ฝ น อา โอ้โ ฮ
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้สุดท้ายเจ้าตัวยอมรับของผมของผม
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะคือผมเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่คนเดียวผมค่ายยาบาเลี้ยงแม่
เพราะความจำเป็นเขาว่าอย่างนั้นแล้วร้องไห้ด้วยนะ
ขอร้องเจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัวเลยอะร้องไห้โฮเลยอะ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อหรอกครับก็เค้นสอบถามก่อนเนาะว่า
เอ๊ะสิริพงศ์ที่ได้มาเนี่ยเอายาบ้าไปขายอะไรยังไง
สิริพงศ์ยอมรับสารภาพว่ารับยาบ้ามาเม็ดละสิบห้าบาท
แล้วไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
จังหวัดตรังและกระบีในราคาเม็ดละห้า
สิบบาท นั่นไงไอ้เรื่องของกำลีกำไรอะ อ๋อสิบห้ากับห้าสิบ
เราไม่ได้ไปมองตรงนั้นแต่เรามองว่าเราต้องตัดตอน
กระบวนการขบวนการค้ายาบ้า นี่ครับแล้วเขายังร้องขอนะ ค่ะ
สิริพงศ์ร้องขออย่าจับผมไปทีนะ
เพราะว่าผมต้องดูแลแม่แม่พิการนะ
คุณต้องดูแลแม่คุณต้องทำอย่างอื่นที่ทำสิ่งที่ดี
ถูกต้องครับพี่ฝนแต่จากการสอบประวัติของนายสิริพงศ์
นายคนนี้เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา
เพิ่งจะถูกจับมาเองแล้วอยู่ระหว่างการประกันตัวรอสารตัดสิน
ยังไม่ทันจะตัดสินคดีนั้น มามาสร้างคดีใหม่อีกแล้ว
ยังไม่ทันตัดสินคดีทีตะเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจได้เข้าคุกอีกตะ
โอ้โหเป็นสิ่งที่เขาเคยทำอะ

พูดไม่ออกเลยเนาะทั้งที่ตัวเองก็ยังมีคดีนี้อยู่ก็ยังทำอีก
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการทำอะไรที่มันเข้มงวดขึ้น

ไม่มีการปล่อยตัวแล้วเนาะ
อันนี้ทางใต้ใช่ไหม อันนี้ทางเหนือค่ะ ครับ
ทางเหนือเจ้า ทางเหนือก็มีเหมือนกันค่ะตำรวจเชียงรายค่ะ
จับกลุ่มหนุ่มขนยาบ้ากว่าหนึ่งล้านหกแสนเมตร
แล้วยังไม่พอจับได้ไม่พอนะคะคือต่อยอดไปถึง
ล่อจับคนที่จะมารับซื้อยา

ใช่ขยายผลได้อีกหนึ่งรายค่ะ

เพราะว่าจุดจบจะเป็นแบบนี้

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสกัดกั้นยาเสพติดภาคห้านะคะแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเนี่ยเข้าควบคุมตัวนายบรรพตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น
เขาจับได้ในบริเวณ ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกอำเภอแม่จันนะจากการสอบสวนเนี่ย
นายบรรพฤษให้การว่าจะนำยาเสพติดทั้งหมดนี้ไปส่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
พอถึงที่หมายปุ๊บเดี๋ยวผู้ว่าจ้างเขาจะส่งหมายเลขโทรศัพท์ ของผู้ที่จะมารับยาเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง อืม อ๋อ
เพื่อที่จะนัดหมายจุดรับส่งยากันอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจเขาก็เลยถามนี่จะเต็มใจร่วมขยายผลไหม
ใช่จับนายบรรพฤษได้ก่อนทีนี้ก็อ่าทีนี้วางแผนเลยค่ะ
ขยายผลให้นายบรรพฤษเนี่ยติดต่อกับผู้ว่าจ้างที่จะนัดหมายส่งมอบยาเสพติดเนี่ย
บริเวณข้างๆท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอ่ามาให้มามารับกันตรงนี้นะ
ครับ อ่ากระทั่งถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่ก็พบนายเจริญค่ะ อายุ ห้าสิบเก้า ปีคนนี้ นี่
จับได้แล้ว แต่ว่าดูท่าจะไม่เจริญแล้วนะถ้าถูกจับเนี่ย
นั่นน่ะสิ เนี่ยเขาขับรถยนต์กระบะยี่ห้อมิซูบิชิสีบรอนซ์เข้ามานะ
เข้าไป จอดใกล้จุดนัดพบเจ้า หน้าที่ก็แสดงตัวเลย ว่าเขามาจับกลุ่มนะ ครับอืมอืม
อ่าแล้วก็ทำการสอบปากคำทั้งสองคนแล้วก็ขยายผลนำตัวส่งสืบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหนี่ใส่ถุงมาแบบเยอะมาก เป็นล้านเม็ดนะคะ ยาบ้าเป็นล้านเม็ด ล้านหกอะครับ
แล้วคิดดูซิว่าหนึ่งล้านกว่าเม็ดเนี่ยคนที่เสพก็คือพี่ฝนว่าก็เป็นล้านคน
ถ้าเยาวชนเราเป็นล้านล้านคนใช่ไหมต้องมาเสพยาเสพติดอย่างนี้
อะนี่แหละฮะตัดตอนตั้งแต่ต้นทางกันเลยนะครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับ

ชายคนหนึ่งดื่มจนเมาแล้วอยู่มีอาการแบบเหมือนคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไปพูดจาอะไรสักอย่างกับผู้หญิงคนหนึ่ง
หัวเขาเห็นเข้าก็เลยมาตีให้อะครับ

ไปเนอะไปเนอะ

มาวุ่นวายอะไรกันหนีไปที่อื่นดิ มาจ้างอะไรยี่สิบบาทไปฆ่าคนเป็นบ้าเปล่า เออ
เอา ค่าขายยี่สิบบาท ไปจ้างเมียผมว่าไปฆ่าคนที่ยี่สิบบาทบางคนบอกว่าพูดอะไรบ้าเปล่า เหรอ
พูดอะไรบ้าหรือเปล่า
แล้วเดินไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อแดงก่อน
บอกว่าจะจ้างให้ไปฆ่าคนด้วยราคายี่สิบบาท
ผัวเขาได้ยินขึ้นมาดิบ้าหรือไงไปฆ่าคนอะไรยี่สิบบาทอยู่มาพูดจาอะไรเลอะเทอะ
ก็เลยฟาดเขาให้ นี่คนถ่ายคลิปก็ถามลุงคนนี้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ายังไหวหรือเปล่า โอ้โห
ลุงก็บอกว่ายังยัง อ๋อยังยังไหวเหรอ ยังไม่มาช่วยอีก มัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ ยัง ไม่ใช่
เห็นไหมแล้วก็เดินเซไปเซมาไอ้เสื้อที่เป็นลายแดงนั่นน่ะไม่ใช่สี

ปะโถเอ้ยเอาไปดูกันหน่อยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในพื้นที่หมู่ สิบตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองโถเอ้ย
อย่างที่เห็นฮะ คนในคลิปนะเป็นผู้ชายอายุสักหกสิบเดินโซซัดโซเซเสื้อนะครับโอ้โหมีรอยเลือดเรียกได้ว่า เลือดไหลเป็นโลหิตเลยนะครับ โถ

ค่ะ ใช่ครับ พอถามไปถามมาลุงคนนี้ก็บอกว่าอยู่ดีๆก็ถูกเพื่อนบ้านทำร้ายก็ลุงไม่ได้ไปทำอะไรเลย ลุงกินเมากินเหล้าเมาเมาของลุงก็แค่ไป คุยอะไรด้วยนิดหน่อยเท่านั้นเอง เออ นี่ อา อา
อย่างนี้ครับไอ้ตอนที่กำลังคุยกับคนที่ถ่ายคลิป คนที่ตีผู้ชายคนนี้ตะโกนสวนมาเลยเอ้าเหตุที่ต้องตีก็เพราะว่าลุงคนนี้บ้าหรือเปล่าจะมาจ้างเมียผมยี่สิบบาทให้ไปฆ่าคน ค่ะ
อะอย่างนี้ครับไปถามนายอุทัยมีล้นอายุห้าสิบปีเขาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราคนคนนี้นะครับ
เขายอมรับว่าเขาตีลุงคนนั้นจริง ตัวจริงยอมรับทำเอง
แล้วเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าลุงคนนั้นน่ะเนี่ยดื่มสุรามาจนเมาไม้
จู่ก็เดินมาคุยกับภรรยาของเขาว่าจะจ้างยี่สิบบาทให้ไปฆ่าคนหน่อย
ตัวเขาเองเขาได้ยินนะก็เลยสวนไปจะบ้าเหรอยี่สิบบาท
ให้เป็นแสนเป็นล้านก็ไม่ทำหรอกมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แล้วอย่างนี้ก็เกิดการไม่พอใจลักษณะก่อนที่จะมีการลงไม้ลงมือ
เหมือนมีปากมีเสียงกันนะครับก็เลยใช้ไม้ตีเข้าไป
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาป้องกันตัวเพราะลุงคนนั้นดูเหมือนจะมาทำร้ายร่างกายเขา
ไปลองฟังเสียงของเขาเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยครับ
มีป้องกันตัวด้วย เขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวแต่ผมก็จะบอกอย่างนี้นะเผื่อเป็นความรู้ของเรื่องของกฎหมาย
ไม่ว่าจะป้องกันตัวอ้างนู่นอ้างนี่อะไรก็ว่ากันไปแต่มันมีความรุนแรงเกิดขึ้น
เราเองก็ต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไร
แต่สุดท้ายพอมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยยังไงคดีความมันต้องมาแน่
เรื่องการทำร้ายร่างกายมันยอมความกันไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วสรุปแล้วลุงเป็นยังไงคะ?
ลุงลุงเป็นยังไงไปดูกันหน่อยสรุปแล้วนี่ นั่งซึม เลย โอ้โฮนี่หมด
ฝนว่าไม่น่าไปตีแกเลยนะแกดูไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะ
ด้วยความที่ว่าวันนั้นคุณลุงเขาก็ทำไปโดยที่ว่าขาดสติเพราะเมา
โอ้โหจากที่แก่อยู่แล้วนะนั่งง่อมเลย
เนี่ยเตะปิ๊บดังไหมเนี่ย
เอาเอาเป็นกำลังใจให้นะถ้าลูกหลานอยู่แถวนั้นช่วยกันดูแลนะครับ
ใช่ค่ะอ้าวไปเรื่องนี้จริงจัง เรื่องนี้จริงจังค่ะ อืม
ที่หาดป่าตองที่ภูเก็ตเกิดเหตุค่ะวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ยกพวกตะลุมบอลกันค่ะโอ้โห ท่ามกลางนักท่องเที่ยวกลางราตรีเลยค่ะ

โอ้โห อาจูอาจูนี่เอฟเฟกต์หรือเปล่าหรือว่าเสียงจริงๆคะ?
มันเป็นเสียงเอฟเฟคที่เราใส่เข้าไปอีกทีแต่อย่างนี้ครับ

ให้ดูกันเนี่ยเราจะบอกว่ามันคือภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวนะ
ใช่ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า
ถ้านักท่องเที่ยวมาเห็นนี่เขาจะอยากมาไหมอะ

นี่คือคลิปนาทีชุลมุนนะคะเมื่อกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างป่าตอง
ยกพวกเข้าทำร้ายกันอย่างดุเดือดแต่เท่าที่เห็นนะ
ฝ่ายหนึ่งมีกันเกือบสิบคน ส่วนคนที่ถูกรุมมีแค่ โอ้โห

คนเดียวพี่อามงานนี้ก็เลยอย่างที่เห็นค่ะหนึ่งต่อสิบค่ะ
โอ้จะไปสู้ได้ไงกับสิบคนเนี่ยรุมยำกัน ทั้ง หมัดทั้งเท้าทั้งศอกโดนทุบอย่างเงี้ย เอา
เนี่ยหมดสภาพเลย แล้วก็เขาบอกว่ามีคนที่ใส่สนับมือด้วยนะ

มีคนที่ใส่สนับมือด้วยคลิปนี้นะคะเพจโหดดังจังหวัดภูเก็ตที่เขาได้นำมาโพสต์
ร้อมกับข้อความบอกว่า ข้อความนะ ไม่ต้องตกใจ
นี่นี่เป็นการแสดงโชว์มวยไทยให้นักท่องเที่ยวชม
นี่เหมือนเป็นการประชด ประชดนะคะ ประชดนะอย่างเงี้ย
พี่วินเมืองป่าตองชกกันมันกลางถนนทวีวงศ์สายหน้าหาดป่าตองภูเก็ต
เมื่อตอนกลางคืนของวันที่ สิบแปด มิถุนายนเวลาประมาณเที่ยงคืน สี่สิบสี่ นาที นะคะ อืม
คอยดูพรุ่งนี้ดังอีกแล้วอ่าประชดอีกแล้วอันนี้แอด มินอ้าวนั่น
ดังสิอย่างนี้ ดังอีกแล้วแล้วก็ปวดหัวแทนพี่เลย
เวลาอดก็บ่นกันเขาบอกเวลามีแขกก็กัดกันเอง
อันนี้เขาเขียนมานะพี่ฝนก็อ่านตามนั้นนะ

แต่อย่างนี้จะเล่าให้ฟังด้วยความที่ว่าภูเก็ตมันก็มีข่าว
เรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวค่อนข้างจะ บ่อย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเอามาให้ดูกันเนี่ยเราเอามาให้ดูด้วยความห่วงใยนะ
และจะได้ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น
ไม่ให้เกิดเหตุขึ้นแล้วก็ให้สถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ย

อย่าลืมนะคะว่าบ้านเมืองเราคือสยามเมืองยิ้มนะ
สยามเมืองยิ้มไม่ใช่สยามตะลุมบอล

เราต้องยิ้มเข้าไว้เพื่อที่จะแบบว่าต้อนรับนักท่องเที่ยว
อย่างนี้ก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ

ก็ต้องช่วยกันกำชับดูแลกันด้วยนะครับ

เรื่องนี้บ้างครับบอกเลยว่าโอ้โหท่านเจ้าอาวาสใจเด็ดยิ่งนัก
ส่วนเจ้าโจรมาผิดวัดแล้ว

ไอ้ยาชิวชิวชิว
คุณผู้ชมดูกันไปสักพักคุณจะเห็นนะ
นี่ครับ โอ้โห ท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ที่นุ่งสบงนั่นน่ะเจ้าวาดครับ

ไม่ใช่แต่เรื่องของเรื่องโจรโจรเอามาก่อเหตุ

ขโมยเงินบริจาค เนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ชัดเจนแล้วดูดิ

ไม่ใช่ครับกรรมการวัดมาร่วมด้วยครับ
โอ้โหมั่วตัวกันไปใหญ่
เหตุมันเกิดภายในวัดโคกระต่ายตำบลบ้านลำอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับวินาทีนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจน
คือเจ้าอาวาสท่านเองก็พยายามจะจับโจรรายนี้ให้ได้

ไม่ยอมหรอกครับพี่ฝนสุดท้ายกรรมการครับ
อันนี้เรื่องจริงนะกรรมการวัดมาช่วยนะครับ
แล้ว สุดท้ายยังไงพระมาอีกมาช่วย กันเลย อา อา
เพราะว่าเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าพระท่านก็อายุเยอะกันแล้ว

ใช่แล้วล่ะครับก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่สู้กันอยู่อย่างนี้
แล้วสักพักต่างคนต่างแบบว่าเอางั้นในเมื่อเราไม่สามารถตัดสินกันได้
ด้วยมือเปล่ากระบี่กระบองไหม

ฟาดกันด้วยท่ากระบอง
แต่รู้สึกกรรมการวัดก็จะอายุเยอะอยู่นะคะ
อ้าวนี่ครับมามามาสามคนสามกระบอก

โอ้โหสุดท้ายคนร้ายพยายามเดินหนี

แต่สิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้นอกเหนือจากรถจักรยานยนต์
กระเป๋าครับมีกระเป๋าตกอยู่ภายในวัดด้วย
อย่างนี้ครับพอเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้
ทางเจ้าวาดวัดโคกระต่ายบอกว่า
โมงเช้าในวันนั้นเรื่องของเรื่องเนี่ย
ตัวท่านเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตกดังเพลง

สรุปว่าเห็นคนร้ายกำลังเก็บเงินในตู้บริจาคใส่กระเป๋า
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นตู้บริจาคนะ

ทุบกระจกแล้วจริงแล้วเงินเงินบริจาคนะ
แต่มาเห็นเจ้าวาดก่อนก็เลยหนีไป

อยู่พักใหญ่สุดท้ายคนร้ายมันหนีไปใช่ไหมล่ะ

ก็เลยรีบไปแจ้งความกับทางตำรวจสพวิหารแดง

ก็คือของที่คนร้ายทิ้งไว้ ก็คือ กระเป๋า ในกระเป๋าครับพี่ฝน พบว่ามีสร้อยคอทองคำจำนวนสองเส้น เส้น้ ละสองสลึง เงินสดแปดร้อยบาทก็คาดว่าไม่น่าใช่ของคนร้ายหรอก ค่ะ มีอะไรบ้างคะ มีอะไร โอ ค่ะ
ถ้าเป็น คนมีสตุ้งสตางค์มีของมีค่า อยู่แล้วจะมาขโมยทำไม ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเพิ่งไปขโมยมาจากชาวบ้านในระแวกนั้น
ค่ะ เนี่ยฮะจากนั้นนะครับตำรวจสืบสวนสภ.วิหารแดง
เร่งกระจายล่าตัวคนร้ายแล้วจับได้ในช่วงเที่ยงของวันนั้นแหละครับ
โอ้โห เนี่ยจับคนร้ายคนนี้ได้แล้วครับเนี่ยฮะ
ชื่นชมคุณตำรวจนะทำงาน เร็วจับคนร้ายได้นะครับ ค่ะ
ไปพบว่าคนร้ายเนี่ยเดินโตเต๋อยู่ริมถนนสุวรรณสอน
ห่างจากวัดที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรนำตัวมาสอบสวน
ก็พบว่านายคนนี้ชื่อนายวินัยหรือชื่อเล่นชื่อต้น
อายุสามสิบแปดปีครับพี่ฝนเขายอมรับว่าขโมยเงินตู้บริจาคจริง
ได้ เงินประมาณแปดร้อยส่วนสร้อยคอทองคำในกระเป๋าค่ะ โอ้โฮ
เจ้าตัวยังให้การวกไปวนมาก็ยังไม่ยอมรับ

มันยังไม่คาหนังคาเขาไง ใช่ค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์เอาไว้โดยใช้ยานผ่านะก่อนนำตัว
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายต่อไป
แล้วก็เตรียมส่งฟ้องศาลที่จังหวัดสระบุรีครับ
อย่างนี้พระเขาไม่ช่วยนะคะประพฤติไม่ดีประพฤติไม่ดีก็เป็นอย่าง
นี่แหละครับ ไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะก็เกิดเหตุคน
นี่ก่อเหตุอีกแล้วก็คือตระเวนทุบกระจกรถชาวบ้าน ทำทำ
ทำทำไมนะสิคะน่าไปดูกันค่ะ เพื่ออะไร อืม ขอจะตีเมียลูกเมียจะตีกันหรือเปล่าน่ะ นั่นไงมันเอาไปทิ่ม
เลยเนี่ยมันตั้งใจเลยเนี่ย มันเอาไว้แอร์เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เรากั้นอะ มันก็ทิ้งไว้เลย แต่มันจอดตั้งนานนะ แต่หนูว่าถ้ามันจะตีเราเราคงไม่ตีรถพี่ ไปแล้ว ค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะ
ท้ายรถแท็กซี่เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยมอไซค์จะเข้ามา
จะเข้ามาแล้วก็จะเอาไอ้เสาปูนที่เอาไว้แบบว่ากั้นรถนะคะ
ไอ้เสาท่อพีวีซีที่มันโบกปูนถ่วงน้ำหนักไว้ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือทุบที่กระจกรถข้างหลังนะคะ อะ ใช่ นี่ผู้ก่อเหตุเขากำลังจะ ทำการ ก่อเหตุแล้วนะ
ค่ะก็คือมันจะมีไอ้นี่บังอาจจะเห็นไม่ชัดนี่นี่นี่นี่นี่นี่ทุบแล้ว
กระจกนี้แตกเลยนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์กลางดึกของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขณะที่ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ข้างๆรถแท็กซี่ที่จอดอยู่หน้าร้านเสริมสวยนะ
ภายในซอยหมู่บ้านทิพวรรณถนนเทพารักษ์ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ อืม อืม แล้วใช้ถังปูน สำหรับที่กั้นจอดรถน่ะ
ทุ่มใส่กระจกรถแท็กซี่ถึงสอง ครั้ง อ่าจนกระจกด้านหลังนี้แตกกระจายเลยนะคะ สองครั้ง อืม
ผู้เสียหายนี่เขานำคลิปหลักฐานนี้เขาไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.สำโรงเหนือ
แต่ว่าเรื่องเงียบค่ะ แต่ว่าเรื่องเงียบเขาก็เลยโพสต์ลงในกลุ่มจังหวัด สมุทรปราการครับ อืม
ทราบว่ายังมีผู้เสียหายอีกสามคันนะ ไม่ใช่แค่เขานะ โอ้โห ในละแวกนั้น
ระแวกนั้นมีอีกสามคันที่ถูกทุบรถกระจกในคืนเดียวกัน โอ้โห
แล้วก็คนร้ายก็เป็นคนเดียวกันด้วยที่ตระเวนก่อเหตุอยู่ในซอยอุดมศุกร์เอ่อ
ซอยอุดมเดชซอยโรงนมซอยเรวัตแล้วก็ซอยหมู่บ้านทิพวรรณ
ก็ แถวๆนั้น โดนทั้งหมดสี่คัน โอ้โห รวม สี่คันรวด คืนเดียวนะคะ อ่า
เขาเล่าว่าแฟนเขาเอารถแท็กซี่มาจอดไว้หน้าร้านเสริมสวยแบบนี้เป็นประจำแหละ อะ
ปีแล้ว จอดอย่าง นี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยก็จอดอย่างนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่คืนวันที่เกิดเหตุน่ะ เขาแล้วก็แฟนขึ้นไปนอนกันเร็วไปหน่อยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนคนทะเลาะกันอะ
ก่อนที่จะได้ยินเสียงดังแบบตุ้ม สนั่นเลยแต่ไม่ได้เอะใจ ตุ้ม
เพราะคิดว่ากำลังก่อสร้างถนน อ๋อก็คนมันเหนื่อยเพลียจะนอนอะนะ
ใช่แต่ตอนเช้าตื่นมาก็ไอ้ยาพบว่ารถแท็กซี่ของตัวเองถูกทุบพังเสียหายแบบนี้
ต้องร้องไอ้ยาจริง ไอ้ยาเลยนะคะแล้วก็เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยเสาปูนนี่ยังคาอยู่เลยเห็นไหม
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะเขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งมีลักษณะคล้ายอาการหลอนยา
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาตะโกนโวยวายตลอดทางเลยแล้วก็จอดรถข้างรถแท็กซี่คันนี้แหละ ครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้าวางวางไว้บนหลังคารถ แล้วก็ใช้ถังปูนเนี่ยทุ่มเข้าไป อ่า อ้าว อ้าว โอ้ย
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หนีไปนะคะ ไปฟังเสียงของแฟนผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ อืม
เน้นเน้นทำกระจกอย่างเดียวคือแบบไม่ได้อยากขโมยของเพราะว่าของในรถก็ไม่มีอะไรหายค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนเมา
ยา มันขับมอไซค์มาตั้งแต่ท้ายซอย มันก็โวยวายมาตลอดทาง แล้วก็พูดไม่ดีอะ คือแบบด่าใครไม่รู้อะ

สรุปแล้วมูลค่าความเสียหายก็โอ้โห
ช่างตีราคาซ่อมไป หกพัน บาทค่ะพี่อาร์ม
ก็วอนผู้ที่มีส่วนที่จะรับผิดชอบนะคะ
ก็คือคนก่อเหตุนั่นแหละ นะ อ่า อ่าช่วยอ่าช่วยดูช่วยติดตามด้วยนะ คะ แหมเสียหายไปหมดเลย จริงครับ

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ครับมาดูกันหน่อยเพราะว่าอะไรรถพยาบาลเขาจะทำหน้าที่ของเขา
ไปส่งคนเจ็บคนป่วยแต่เรื่องของเรื่องเขาก็ขอทางแล้วแต่ว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ลักษณะเหมือนจะไม่ให้ทางหรือยังไร
เดี๋ยวจะมีเรื่องข้องใจกับรถพยาบาลคันนี้

อ้าวนี่ประกาศเลยนั่นน่ะ
อ่าดูดูตอนแรกก่อน ครับ คือรถพยาบาลคันนี้ มองหันมามองด้วยนะ
เขากำลังทำหน้าที่จริงนะเขากำลังจะไปส่งผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงอ่อนเพลียไม่มีแรงจากแฟลตคลองจันทร์
ตอนที่เขาขับมาเขาก็คงจะเปิดไซเลนแหละขอทงขอทางตามสไตล์รถพยาบาล
ใช่ค่ะ แต่มอเตอร์ไซคันนี้ดูเหมือนจะข้องใจอะไรบางอย่างก็ขับตามมาแบบนี้ อ่า
แล้วยังไงล่ะแล้วดูเหมือนไม่พอใจ
ช่วงเวลาที่เขาไม่พอใจแล้วขับมาแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาขวางหน้ารถ
คนขับรถพยาบาลเรียกได้ว่า พูดผ่านลำโพง แล้วได้ยินไปนอกรถเลย อ่า
พี่หัวร้อนอะไรมีปัญหาอะไร ผมมีกล้องหน้ารถนะพี่จะเอายังไง
พอได้ยินได้รู้ว่ามีกล้องหน้ารถ ไม่คล่องใจแล้วไปดีกว่า
ไปก็ได้ ค่ะ แล้วก็ขับผ่านไปแบบนี้
เอามาให้ดูกันเนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยพฤติกรรมบางอย่างเราก็ไม่ควรทำจริงนะ
อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงนะเพราะเขากำลังจะทำหน้าที่ลองนึกดูนะ
ถ้าคนที่เป็นญาติคุณแล้วต้องจำเป็นต้องรีบใช้บริการของรถฉุกเฉินรถพยาบาลแบบนี้
แล้วถ้ามีคนมาขวางอย่างนี้เข้าอะ ใช่ไหมล่ะ
เราก็มองว่า เอ้ย บางคนบาง คนไม่เชื่อพี่อาร์ม แต่จริงๆแล้วเนี่ย อืม อืมอืม
ถ้าเจอแบบนี้เราต้องรีบหลบเลย เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์วิกฤตอะไรไหม อืมอะ
ไปดูกันหน่อยนะครับคุณชัยวัฒน์คนขับรถพยาบาลวันเกิดเหตุวันนั้นน่ะ
เนี่ยฮะเขาก็เดินทางไปพร้อมกับหลักฐานเพื่ออะไรไปแจ้งความเลยครับ
แบบนี้เขาบอกว่าต้องจัดการให้เด็ดขาดครับไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ฝากไปยังคนใช้รถใช้ถนนด้วยว่าเวลาเห็นรถพยาบาลช่วยหลบหน่อยครับ
เขาพูดดีเลยนะเ ขาบอกแบบนี้ ช่วยกันเถอะครับสร้าง จิตสำนึกที่ดีกัน อ๋ อ ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะช่วยเหลือรถพยาบาลให้เขาไปได้สะดวกเนี่ยเรา ได้ช่วยคนป่วยด้วยนะ ค่ะ
ใช่ ค่ะ ไปลอง ฟังเสียงเขาพูดหน่อยครับ

ขอ หลบให้รถพยาบาลนิดนึงครับคือถ้าเป็นเคสหนักอะครับหรือว่าเป็นเคสที่ว่าต้องทำการปั๊มหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีผลเสียต่อคนไข้ครับ อาจจะถึงขั้นชีวิตก็ได้ ใช่ครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ โอ้ นะเพราะฉะนั้นนะครับร่วมกันปลุกจิตสำนึกจริงๆ

ไปดูนาทีชีวิตของแม่ค้าขายผลไม้ขายพวงมาลัยค่ะ
เขาแบบว่ารอดตายหวุดหวิดเลยนะพี่อาร์ม
กลางถนนเลยไปดูภาพกันค่ะ
ผัวเมียกันแล้ว แล้วถ้าจะเอาอุ้ยต้องต้องต้องต้องต้อง เนี่ย โอ๊ยตายแล้วมา มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว โอ้โห

เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่รอดตายหวุดหวิด
นี่เป็นเหตุการณ์นะคะที่รถบรรทุกสิบล้อพ่วงเนี่ย
กำลังขับอยู่เลนตรงข้ามนะขับมาค่อนข้างเร็วเลยแหละ
จังหวะนั้นมีรถกระบะอีกคันนึงเขาเปลี่ยนเลนพอดี
อ๋อ ทำให้รถบรรทุกต้องหักลบกระทันหักหลบกระทันหันค่ะ
ก่อนที่จะเสียหลักข้ามเกาะกลางมาแบบนี้แบบนี้
ซึ่งเป็นจังหวะที่เนี่ยแม่ค้าเนี่ยเดินมาขายของพอดี
แล้วแม่ค้าหันไปพอดีพี่อาร์มถ้าแม่เขาไม่หันไปดูทำยังไงอะ
ถ้าไม่หันไปก็จะไม่รู้เลยนะว่ารถมันมา
ใช่ค่ะโชคดีที่แม่ค้าหันไปเห็นแล้วก็วิ่งหนีทันนะคะ

ส่วนรถบรรทุกนี่ก็พุ่งชนรถคันอื่นด้วยนะ
แล้วก็รวมถึงคันที่เขามีกล้องหน้ารถด้วย
ได้รับความเสียหายไปทั้งหมดสี่คันรวดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดงอำเภอหนองกี่นะคะจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังซ่อมถนนซ่อมเกาะกลางที่ได้รับความ เสียหายอยู่ ก็ได้รับความ เสียหาย
ใช่แม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกเลยว่าตกใจมาก
แล้วก็สิ่งที่ทำให้รอดชีวิตมาได้น่าจะมาจากการที่ตัวเองเนี่ยห้อยแก้วสารพัดนึก

เป็นความเชื่อซึ่งเป็นของขลังจากเกจิอาจารย์ชื่อดังจากจังหวัดพิจิตรนะคะ
ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยเอาไปฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อย

เสียงมันดังอยู่ พอออกไฟแดงมาเสียงมันก็ดังเลยอีกมันเขาเบรกรถแรงอะเออแล้วก็มองไปพอดีรถมันมาแล้วเราก็หันหลังวิ่งเลยก็เรามองไปเห็นพอดีไงรถมาเราก็ไปเลย ไม่รู้รู้ ก็ธรรมดา ครับ โอ้โ ห จะจะไป อยู่ได้ยังไง ใช่ อ๋อ ได้ยินเสียงอี๊ดจะก็วิ่งเลยอะ เออเอออยู่ไม่ได้แล้วอะ อะขณะที่นายนิรันดร์แซ่อึงนะคะเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยเขา
บอกว่า วันเกิด เหตุเนี่ย กำลัง ขับ รถพา พ่อตาไป หา หมอที่โรงพยาบาล ที่ โคราช มันก็เลยมา เห็นว่า ไอ้คัน หน้ารถสิบล้อเข้าไปใหญ่ เลยอ่าก็เลย ชน
ครับ พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นรถบรรทุกสิบล้อพ่วงเสียหลักพุ่งเข้ามาชนเลย
แต่เคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรแม่ค้าก็หลบหนีได้ทันนะคะ
เออก็โชคดีไปนะคะพร้อมกับฝากบอกทุกคนด้วยว่า
ขับขี่ ระวังหน่อย นะรอสัญญาณ ไฟนิด นึง ไม่กี่ นาที หรอกนะคะนี่แสดงว่าเขาเขามาคนละ เลน แล้วเขาจะอยู่ ในในตำแหน่ง หันหน้าไปทิศทาง เดียวกัน อืมจริงเนาะใช่ใช่ถ้าคน
มันก็จะดีกว่าแบบเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาสูญเสียกันนะคะ แล้วก็ฝากไปยังพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะ
อ่าที่ขายพวงมาลัยตามสี่แยกบางทีก็ต้องหูตาต้องไวใช่ค่ะ
จะต้องแบบคือนอกจากจะเป็นแม่ค้าแล้วต้องเป็นหมอดูด้วย อ้าวก็ต้องดูด้วยว่าเออชีวิตเราจะ วันนี้จะยังไงดวงดีไหม ยังไง
หมายถึงว่าดูรถซ้ายขวาต้องดูให้ดี ต้องดูด้วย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

ทันหรอกครับ ชนเขาเต็มเลยครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบนี้เอามาฝากเตือนภัยกันนะครับ
ค่ะ เราก็ยังต้องเตือนภัยกันต่อเรื่อยๆในเรื่องของการขับรถนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมถนนมันโล่งหรือไง

โดยเฉพาะนี่นะคะเตือนภัยบริเวณสี่แยกจราจรเนี่ย
ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่นะคะยังเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ไปดูเหตุการณ์กันค่ะชนกันกลางสี่แยกเลยค่ะ
โอ้โหเห็นภาพก็ต้องร้องอุ้ยกันหมดอุต รมจาน มาปั้งเลยนะคะ จริงอุ๊ย
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกศรียา เทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะ
จังหวัดจันทบุรี ระหว่างที่รถจักรยานยนต์เนี่ยชนกับรถเก๋งเนี่ย
ขับขี่ผ่านสี่แยกเนี่ยคือเขาไม่ยอมลดความเร็วเลยนะ
คือก็ต้องบอกว่าทั้งคู่มาด้วยความเร็ว
ใช่คือเร็วแบบเรียกว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะคือเต็มอัตรา
คือพี่ฝนเราก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าเจอทางแยกทางโค้งทางเลี้ยวชะลอหน่อยไหม
ชะลอหน่อยนะคะทำแบบนี้มันเสี่ยงนะมันอันตรายนะคะ
ต่อให้ทางแยกในที่ต่างนะถึงจะมีไฟสัญญาณ จราจรแบบอะไรแบบเต็มเหนียวอะอืม
หรือบางทีมันอาจจะเป็นไฟเขียวของคุณใช่
ยังไงซะก็ต้องระวังนะ ก็ต้องดูอยู่ดีนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีใครผ่าไฟแดงมาหรือเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นขับรถเร็วก็จะไม่เป็นประโยชน์เลยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคลิปเตือนภัยนะคะจากเพจ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่า
ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะ
งั้นบางทีต้องเลิกตั้งชื่อสี่แยกวัดใจเป็นสี่แยกวัดน้ำใจ

ตั้งแต่ที่ทำงานร่วมกันมาเพิ่งเห็นพูดดีวันนี้

อุ้ยนี่ลงสมัครสอสอได้เลยนะเนี่ย

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นเส้นทางที่ไม่ธรรมดา
เขาว่ากันว่าเส้นนี้สุดสยองไม่แน่จริงอย่าขับผ่าน
ไปดูกันครับ สยองยังไง
นึกว่าไอ้เข้เนี่ย ขึ้นมาอาบแดดโอ้โหดูครับผม ไงฮะ บอกได้คำเดียวครับ ก็ซุยเลย นี่เป็นไงครับผม โอ้โหบานเลย
นึกว่ามีตัวเดียว ญาติญาติญาติ โอ้ยเป็นตาย่านคนลุก
ยานยาน ย่านแปลว่ากลัว ถ้าเป็นพี่ฝนถามคำเอาแบบถามแบบเพลงอีสานเลย ค่ะ
จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
โอ้ย พ่อสำดีล่ะค่ะบ่ไปต่อแล้วค่ะ ดู
พี่อาร์มสุดลูกหูลูกตาเลยดูสิ
มีหลายตัวแล้วเขา อธิบายในคลิปโอ๊ยตาย
มันเหมือนจราเข้เลยผมก็ยอมรับว่ามันเหมือนจริงนะ

มันใหญ่อย่างกับจราเข้แล้วโอ้โหไม่ได้มาตัวเดียว
คือนี่คืออนานิคมของมัน เป็นหมู่บ้านของมัน ไม่นี่คือทั้งหมู่บ้านเลย
นี่คือหมู่บ้านของเขา
เราไปล่วงล้ำไป บุกรุกในถิ่นของมันถูกใช่
นี่เราผิดนะ ใช่แล้วนี่เขาเขาไม่กลัวด้วยนะ
แล้วเขานอนอาบแดดเอ๊ะหรือเขามาฮานีมูล
ไม่รู้เหมือนกันแต่ลักษณะคือประมาณว่าเอามาอีกแล้วพวกมนุษย์
เรากำลังอาบแดดกันเพลินเอาพวกมนุษย์มาอีกแล้ว
พี่อาร์มเห็นไหมวันนั้นน่ะที่มาแค่ตัวเดียววิ่งในบ้านอะ
มนุษย์ยังวิ่งหนีกระเจิงเลยแล้วถ้าเจอเป็นฝูงขนาดนี้
น่ากลัว เอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักทำไมต้องมือสั่นด้วยพี่ฝน

คนเขาไม่ชอบตัวพันนี้อยู่แล้วยังไงซะขอบคุณคลิปนี้

ยังไหวค่ะไปดูความสยองกันต่อไหม
เรามีความสยองแบบน่ารัก

ดูกันหน่อยมาช่วยดูกันหน่อยว่าขนเส้นอันนี้มันคือขนอะไร
นั่นน่ะสิขนอะไรอะมันสยอง
โอ้โห พี่ฝน มันคืออะไร

มันใช้มันใช้บัสออนมาใช่ไหม
พี่ฝนคิดว่ามันคือขนช่วงขนตาของหมู

เป็นหนังตาตรงขนตาหมูอะคือเอาออกมาทั้งยวงเลยอะ

อ่าแล้วต้องบอกว่าคนที่กินเนี่ยคือกินหมดจานแล้วนะถึงเห็นเนี่ย

งั้นก็พูดเหมือนเดิมเลยจะไปต่อหรือพอสักที
ใครเห็นก็ต้องอิ่มอะนะแบบนี้

นะคะนี่ชวนขนลุกสุดเลยนี่คือหนังหมูหรือส่วนหนึ่งของขนตาคนนะคะ

คือถ้าเห็นแวบแรกเอาบอกตรงมันเหมือนขน
เหมือนขนตาของคนนะคะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นนี่แหละมันเป็นช่วงช่วงตาของหมูที่มันจะมี ขนตาคือทั้งแผงเลยคนนะเออ เออ
สบายใจได้มันคือหมูจริงแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นบางส่วนที่แบบว่ามันมีขนแบบว่ายุบยับยุบยับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ขอวิงวอนจากแม่ค้านะคะช่วยเอาขนออกให้หน่อย

ถอนขนให้หน่อยเอาขนออกให้หน่อยอย่าให้มันขนาดนี้เลย เออแล้วมัน ตกใจ อะมันใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี
แต่วิธีการในการที่แบบว่าจะทำอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุกรหรือว่าหมูเนี่ยที่มีขนขนเล็กอย่างนี้เขาจะไปเผาก่อน
ส่วนใหญ่เป็นเผาแล้วก็ไปขูดจนขนมันหลุดออกหมดแต่ผมว่าส่วนนี้จะเป็นจุดที่ไม่โดนไฟเล็กลอดมาได้
ใช่ค่ะเอ๊หรือว่าจะมีหลวงพ่ออะไรคุ้มครอง

พี่ฝนพอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมกินข้าวอยู่กินไม่ลงแล้วขอบคุณคลิปนี้หน่อยฮะ
ขอขอบคุณคลิปที่ใช้ชื่อว่า

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยที
สายเคเบิ้ลมันระยงระยาง
มันไม่ได้อยู่แค่ข้างทางตอนนี้
มันระโยงระยางกลางถนนเลยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านโป่งไผ่นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
คุณผู้ชมดูไปสายมันมั่วจริง
ไม่รู้เลยว่าบ้านไหนเป็นบ้านไหน

แต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายจุดในประเทศไทยมันยังเป็นอย่างนี้
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเดือดร้อนหนัก
เพราะว่าจากการตรวจสอบมีสายสื่อสารระยงระยาง
ห้อยตรงเตงแบบไม่ไม่เป็นระเบียบแล้วดู
มอไซค์เขาขับผ่านให้ผู้สื่อข่าวดูเลย
ว่ากลางถนนนะ คุณผู้สื่อข่าวกลางถนน ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมขับผ่านแล้วมันพันคอผมงี้ทำไงอะ
ใช่ไหมมีโอกาสได้รับอันตราย
อย่างนี้ครับก็ไปถามนางสาวพิญญาพัฒน์ใยมุง
ผู้ที่ขับรถยนต์ผ่านเส้นทางนี้ประจำ
เธอเล่าว่าขับรถมาจากนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่มุ่งหน้าบ้านโป่งไผ่
ขับมาถึงจุดตรงเนี้ยที่มัน เกิดเหตุสายสัญญาณ ค่ะ
ฟาดเข้ามาที่กระจกรถเก่งของเธอจนเป็นรอย
อ้าวทรัพย์สินเสียหายแล้ว ซึ่งถ้าหากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ล่ะ ค่ะ
โอ้ก็จะหนักกว่านะถ้าเกิดไปพันคอแล้วก็หล่นจากรถ
เคยเกิดเหตุแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาทำยังไง
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาถุงพลาสติกมาพันกันเอาไว้ก่อน
นี่คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบชาวบ้านนะน่าเห็นใจไหมล่ะ
เนี่ยฮะ ถามนางสมคิดทิพเวศผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่า
ในพื้นที่บ้านโป่งไผ่มีชาวบ้านร้องเรียนเกี่ยวกับสายเคเบิ้ลนี้มาตลอด
ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการให้ทีผมเข้าใจ
บางครั้งบางครามันเป็นของสายองค์กรนั้นองค์กรนี้หรืออะไรยังไง
ก็ ฝากหน่วยงานภาครัฐที่เขา เกี่ยวข้องประสานต่อสิอันนี้ก็ คือพอดี คอเลยใช่ไหมเนี่ย
ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจในการขับรถผ่านตรงนี้นะครับ
แล้วค่ะ โอ้โห น่าเป็นห่วงนะคะ ยังไงก็รีบมาแก้ไขนะคะ
ถ้าเกิดว่าถุงพลาสติกมันเสียหายมันมันมันนั่นไป

โอ้ ก็ลองดูแต่นั่นคือเบื้องต้น แก้ไขเอาออกดีที่สุดครับ จะได้เห็นชัด ใช่ ค่ะเอาไปดูข่าวแบบน่ารักน่ารักกันไหม น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักนะคะ ค่ะในช่วง ได้เลย สะบัดข่าวเด็ก สะบัดข่าวเด็ก โอเค.
สมัครข่าวเด็ก

Get it, get it just like that. Walk it, it, walk it, it, walk it, it, walk it, it, walk it, it, walk it, it, lock it, it, get it just like that, yeah. Mama, mama, mama, mama, mama, mama. โอ้ยลูกใครน่ารักจริง แล้วดูลักษณะ โอ้เห็นแล้วอยากมีลูกสาวแบบนี้เลย ค่ะน่าจะเป็นฝาแฝด ฝาแฝดมักจะแสบนะ อืมมักจะแสบเพราะว่าเขาคูณสองไง เนาะ จริง แต่เพลงนี้ดังมากเลย
นะพี่ฝนนะ อายุโอเคอายุโอเค เอ๊ะ ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะทำพี่ฝนทำน่ารักเหมือนเด็กไหม

ขณะที่น้องเองเขาก็น่ารัก น่ารัก
พี่ฝนไปร้องเพลงนี้บ้างสิเป็นเวอร์ชันลูกทุ่ง

เอวเอวเอเอเอ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะทำนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าคุณอาร์มชนะเป็นคนบอกให้ทำ นะคะ ลอง ดูพี่เผื่อจะฮิตแบบนี้บ้าง
อ้าวเรื่องนี้ดูกันหน่อยลูกสาวบอก ไม่พอใจคุณพ่อเลย เออ
ทำไมคุณพ่อมามาพูดขู่หนูแบบนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ทำไมล่ะคะขู่แบบนี้ได้ไงอะ ระวังถืกตีนเด้อ
เป็นหยังพ่อ หรือเป็นลูกพ่อได
ลูกก็หูอยู่ ระวังถืกตีน
เอาตีนมา พ่อบ่ได้ถีบพ่อหมายถึงว่า

บอกว่าระวังถือตีนเด้อเอาฝากกินไปโรงเรียนคุณแม่
ลูกสาวพ่อเด้ พ่อสิมาทำลายหนูเฮ็ดหยัง

หัวจะปวดจริง พ่อก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวโจ๊กมันจะหล่นโดนเท้า
มันจะร้อนแล้วมันจะเปื้อนด้วย
เป็นห่วงนะคะอันนี้น่าจะเป็นภาษาอีสานทางศรีสะเกด
ศรีสะเกดเหรอ ประมาณ อ่าน่าจะประมาณนั้น
ความน่ารักของพ่อลูกนะคะน่ารักดีค่ะ
และขอขอบคุณคลิปน่ารักจากพ่อลูกที่ใช้ชื่อว่า
อันนี้ก็อ่านง่ายแต่ยาวไป

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้า

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับจะพาไปเตือนภัยกันหน่อย
ตรงสามแยกจราจรที่เขาว่าเป็นจุดเสี่ยงมักจะเกิดอุบัติเหตุ

ว้าว
โอ้โห

ค่ะขี่มอไซค์ซ้อนสาม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามาจากไหนนะพี่ฝน
แต่เรื่องของเรื่องเกิดอุบัติเหตุกันแบบนี้แล้วเรื่องของเรื่องเสี่ยงนะ
ซ้อนสามหมวกกันน็อกไม่ใส่ไม่ได้มาประจานกัน
แต่ฝากเตือนกันนะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขณะเดียวกัน
รถที่พุ่งมาเขาก็มาด้วยความเร็วแบบนี้ก็เลยเฉียวชนกัน
เขาว่ากันว่าสามแยกตรงนี้มันเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งบ่อยครั้ง
ก็เลยมาฝากเตือนกันเอาไว้แบบนี้หากใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
หรือสามแยกที่อยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมยังไงซะระมัดระวังกันด้วย
ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ ค่ะ
ถ้าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุก็ไม่ยากค่ะ มองซ้ายมองขวาสักนิดนึงยังไงครับ
ขับช้าลงสักหน่อยนึงขับรถกฎจราจรนะคะแค่นั้นเองนะคะ
วันนี้เวลาแห่งความสุขก็หมดลงอีกแล้วนะคะพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะคะ
เราจะลากันด้วยเพลงโอเอโอเออีกแล้ว

หมายังเต้นเลยอะไปดูกันค่ะเราลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ว่าเอ๊ะ สวัสดีครับ Get it, get it just like that, yeah. Mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama. Get it, get it, just.
สวัสดีครับ
Yeah. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ